กรมทรัพยากรน้ำบาดานเนี่ยค่ะเขาเจาะบ่อบาดานให้กับประชาชนในพื้นที่หมู่สิบสองหมู่สิบเก้า
ตำบลห้วยกระเจ้าอำเภอห้วยกระเจ้าจังหวัดกาญจนบุรี
เจาะลงไปลึกเลยกำลังจะเอาท่อลมลงไปเป่าไล่เศษหิน
น้ำพุ่งขึ้นมาพุ่งสูงสามเมตร

โอ้โหคุณพี่นี่แกดื่มอย่างนี้เลยเหรอ
เราก็เลยให้คุณนฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเรา

นายธนงศักดิ์ล้อชูสกุลผู้มนุยการ
สำนักทรัพยากรน้ำบาดานเขตสองจังหวัดสุพรรณบุรี
บอกว่าการขุดพบน้ำบาดานในครั้งนี้เนี่ยค่ะ
เป็นของขวัญพิเศษสำหรับชาวบ้านในพื้นที่
เพราะพื้นที่ตรงนี้แห้งแรงมากนะคะ

ชาวบ้านเรียกว่าเป็นพื้นที่อีสานภาคกลางค่ะ
ชาวบ้านเดือดร้อนจากการขาดแคลนน้ำมานานมาก
ต่อไปนี้ชาวบ้านจะมีน้ำดื่มน้ำใช้
ยืนยันว่าน้ำที่เจอในเบื้องต้นเนี่ยดื่มกินได้ปกติ
ไม่มีสารอันตรายอะไรเจือปน
ไปล้างหน้าอาบน้ำได้หมดทำการเกษตรได้หมด
แต่การใช้น้ำเพื่อนำมาดื่มมากินเนี่ยนะคะ
ต้องกรองผ่านระบบกรองก่อน
ค้นพบน้ำผู้โซดานี้นะคะ
ครั้งแรกในประเทศไทยคุณผู้ชม
ตัวน้ำเนี่ยค่ะพุ่งสูงสุดสามเมตร

น้ำนี้คือหกจุดเจ็ดมันจะมีรสหวานหน่อย
สหวานมาจากสารไบคาร์บอเนต
ความเป็นโซดาความซ่าเนี่ยมาจากคาร์บอนไดออกไซด์
น้ำที่มีไบคาร์โบเนตสูงเป็นน้ำที่ดื่มได้ไม่อันตราย
เจ้าหน้าที่ยืนยันมาแบบนี้ครับถ้าดื่มประมาณห้าร้อยมิลลิลิตรต่อวัน
หรือหนึ่งขวดใหญ่น้ำอัดลมอะนะคะจะช่วยในการทำงานของระบบการย่อยอาหารให้ดีขึ้น
แต่ที่น้ำผู้ตรงนี้ค่ะยังต้องปรับปรุงคุณภาพน้ำก่อนนะ
เนื่องจากว่ามันมีค่าสารละลายเกินเกณฑ์มาตรฐานอยู่อะค่ะ ครับ
ตอนนี้เจาะที่ไปที่สามร้อยสามเมตรเอ่อสองวันแรกก็ไม่ขึ้นนะครับ
มาขึ้นวันที่สามคือคือน้ำที่มันเป็นไบคอร์บอเนตหรือชาวบ้านเราเรียกว่าน้ำโซดานะครับ
มันก็จะออกลักษณะที่เป็นคล้ายๆโซดาที่เรากินกันแต่มันอาจจะมี อาจจะจืดกว่าโซดาแบบนั้นบ้างนะครับ
ประมาณจะใกล้กันมันจะมีฟองอากาศที่เป็นฟองลักษณะแบบโซดาเหมือนกันครับ

จะมีลักษณะที่เป็นหวานแล้วก็มีความซ่าผสมนะครับแบบเดียวกัน
จากการตรวจเบื้องต้นแล้วครับท่านมันสามารถกินได้ไหม
คือที่เราวิเคราะห์เบื้องต้นเนี่ยมันก็เป็นน้ำที่เราสามารถที่จะ ใช้กินได้นะครับ
เบื้องต้นก็ปลอดภัยแต่อย่าเพิ่งว่าให้เราเช็คที่เป็นเชิงลึกอีกครั้งหนึ่งดีกว่าครับ
รู้ใช่ไหมครับ เออแล้วมาเห็นแล้วแปลกใจไหม อยากจะรู้ถึงมา เออก็แปลกเว้ย

ใช่ดูพื้นที่ก็แห้งแรงอะ ชิมแล้วรสชาติเป็นยังไงครับ มันซี่ไป
ปลาแรมปลาแรมนิดแต่แต่ออกออกแบบเบิร์ดโซดาเราอะ

ซานิดอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีความ
มันก็เป็นวาซ่าคล้ายโซดาเลยอะ

และออกอมว่านนิดไม่ว่านมากอะ

แทบจะไปสมเหล้าอย่างนี้เหรอ อย่าไป
อย่าไปเปิดร้านเหล้าข้างมีคนแซวมา
ไม่ได้ นี่คนก็ไปกันเยอะแยะนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
เลยต้องขอลองทดสอบหน่อยไปถึงที่ทั้งทีนะครับ
นี่ฮะนาริสบอกเดี๋ยวผมลงหน่อย
ผมจะไปชิมไปชิมน้ำผู้โซดาหน่อย

เดินดีนะนาริสนี่ไปถึงแล้วฮะ

แล้วก็ดื่มเข้านี่ล้างหน้าด้วยนี่โชว์ด้วยเห็นไหมอ่า
คือนาริสเนี่ยบอกว่าน้ำมันจะค่อนข้างแบบอุณหภูมิสูงหน่อย
มันอาจจะพุ่งเข้ามาจากใต้ดินใช่ไหมฮะ

มีความซ่าคล้ายกับโซดาจริงๆนะฮะนี่
ผมจะทดสอบดูนะครับว่า
กลิ่นของน้ำรสชาติของน้ำนั้นเป็นยังไงนะครับ

จะมีลักษณะแบบเป็นแก๊สขึ้นมาโดนจมูกเลยแหละฮะ

รสชาติจะคล้ายกับโซดาหวานซ่านะครับ
นี่ฮะแต่ถ้าไปล้างหน้ามันจะมีกลิ่นกลิ่นกลิ่นแก๊ส คุณผู้ชม ครับวันนี้ผมได้

ก็อย่างที่เจ้าหน้าที่บอกมันต้องปรับเรื่องคุณภาพน้ำด้วยนะครับ
คุณนฤทธิ์ก็เลยขอเก็บตัวอย่างน้ำลองใส่ขวด

เพราะตรงเนี้ยตอนที่นาริสตักขึ้นมาเนี่ยจะเห็นว่ามันใสเลยใช่ไหม

ช่วงที่ขับรถกลับมาที่ไทยรัฐทีวีที่กรุงเทพเนี่ย

มันจะสีขุ่นคล้ายสีดินโครนนิดหน่อย

ค่ะก็เหมือนที่ผู้เชี่ยวชาญบอกที่เราเล่าไปเมื่อสักครู่
ว่าถ้าเกิดจะเอามาดื่มจริงอาจจะต้องผ่านกระบวนการกรองก่อนด้วยครับ
เราก็ไปพิสูจน์มาให้นะครับว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นยังไงนะครับ